ไปเคลียร์ใจกันว่าเอ้ยไอ้เงินหกแสนเนี่ย
เอายังไงดีสรุปมีการจ่ายกันหรือเปล่า

นายยุทธนาแต่งวงครับนายกสมาคมสื่อมวลชน

แล้วก็มีนายภัยทูลอินทศิลา
ประธานศูนย์ข่าวนคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

ถ่ายกันหมดเลยครับหลังเคลียร์ใจกัน

นักข่าวไม่ให้แฉเรื่องคลิปเสียงเฉา

ฝั่งนักข่าวเขาไม่ได้รับเงินนะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้

นักข่าวไม่ได้แล้วก็หายต่อมไปเลย

นักข่าวสมาคมสื่อนครศรีธรรมราช

ทางพระดอนซึ่งรู้จักกันในวงการ
ศิลปินพื้นบ้านมีการเข้ามาครับยื่นมือมาบอกว่า
อาสาเป็นคนกลางเดี๋ยวไปเคลียร์กับศรีกาตองแล้วก็นักข่าวให้
พระดอนก็เร่งรัดด้วยนะบอกให้เอาเงินหกแสนมาเอารีบโอนมา
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเคลียร์ให้กาโตะก็เลยโอนไปให้หกแสนครับ
โอนไปให้กับพระดอนก่อนที่พระดอนเนี่ยนำสามแสน
ไปให้กับศรีกาตอง ส่วนอีกสามแสนที่บอกว่า
ไปเคลียร์กับนักข่าวแต่สุดท้าย ไม่มีใครรับเงินครับ
พระดอนก็เลยเงียบหายไปไอ้เงินสามแสนอยู่กับใคร
ก็ยังอยู่กับพระดอนครับจนถึงตอนนี้อดีตพระกาโตบอก
ยังไม่ได้เงินคืนเลยนะแม้แต่บาทเดียว
ส่วนพระดอนที่ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอปรากฏคุณผู้ชม
มีผู้เสียหายไปแจ้งความคดีช่อกงอีกเยอะเลยนะครับ
รายแรกชื่อว่าคุณพัฒน์สกุลเงินพรมอายุสี่สิบปี
คือคุณพัฒสกุลเนี่ยเขารับมอบอำนาจมาจากคุณพ่อที่ชื่อว่า
คุณประยูนเงินพรมเป็นประธานหอการค้านครศรีธรรมราช
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
หลังจากถูกพระดอนยืมเงินไปสองแสนครับ
ยืมไปตั้งแต่ปีหกหนึ่งปัจจุบันยังไม่คืนเงินเลยนะ
ที่ผ่านมาเขาพยายามทวงถามขอเงินคืนมาโดยตลอด
แต่พระดอนก็ปฏิเสธมาตลอดครับจนถึงตอนนี้ก็ติดต่อไม่ได้แล้วนะครับ
นอกจากนี้แล้วยังมีกลุ่มนายทุนหนังตะลุงคณะหนัง
ก็ไปเข้าแจ้งความถูกพระดอนโกงเงินไปหกหมื่นบาท
โดยพระดอนอ้างว่าจะนำไปจัดสร้างวัตถุมงคลให้กับวัด
แต่ก็หายต่อมไปเลยไม่ยอมคืนเงินหกแสนบาทมาให้ด้วยนะครับ
รวมทั้งยังมีเหล่าศิลปินพื้นบ้านอีกหลายรายที่ขึ้นโรงพัก
ไปแจ้งจับพระดอนอย่างต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โหนี่มีเพียบเลยนะฮะหลังจากนี้ไม่รู้ว่าพระดอนเนี่ย
มีคนที่เป็นเจ้าหนี้อีกเยอะแค่ไหน เออ อ๋อ ค่ะ เมื่อกี้ผม